แล้วเขาบอกหนูว่าหนูรักแม่นะ
แล้วเขาก็ออกไปจากอ้อมกอดหนูเลย
ตอนนั้นหนูก็นอนไม่หลับอีกเลย
หนู หนูอยากเจอเขามาหาหนู

แม่กับตามารับหนูแล้ว
หนูจะออกมาในสภาพไหนก็ได้

มันสามวันแล้วลูก

ไม่ครับมันก็ คาดว่าน่าจะร้อยอะ

แม่กับตามารับหนูแล้ว

เรียกหนู แล้วเขาก็มากอดหนูแล้วเขาบอกหนูว่า
แม่นะ แล้วเขาก็ออกไปจากอ้อมกอดหนูเลย หนูจะออกมาในสภาพไหนก็ได้
วิตแม่ขอเจอหนูก็พอ แม่อยาก
หนูกลับบ้านมันสามวันแล้วลูก เหตุการณ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
มีคนเล่นน้ำสี่ท่านนะครับ ปัจจุบันเราพบแล้วสองนะครับที่รอดปลอดภัย
ส่วนอีกท่านหนึ่งก็ เราพบเป็นศพนะครับเมื่อวานนะครับ
ตอนนี้เรากำลังสืบหาอยู่น้องห้าขวบนะครับ
ก็กราบเรียนทั้งสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเราระดมเต็มที่นะครับว่าการค้นหา
แต่เมื่อวานมีอุปสรรคนิดหนึ่งเรื่องฝนตกหนักขึ้นมาเมื่อตอนเย็นเลยปิดสถานการณ์ไป
วันนี้นะครับก็ได้รับนะครับจากความร่วมมือไม่ว่าเป็นทหารเรือนะครับมูลนิธิต่างๆ หรือทางชาวบ้าน
กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาร่วมกันทีมค้นหาน้องนะครับ
ก็กราบเรียนว่าวันนี้นะครับเราตั้งใจว่าจะค้นหาน้องนะครับ
ตั้งแต่จุดที่น้องเล่นน้ำนะครับจนมาถึงบริเวณสะพานแห่งนี้นะครับ
ซึ่งฟังผมฟังทางปฏิบัติของฐานเรือเนี่ยกราบเรียนก็จะล่องเรือเนี่ยค้นหาไปด้วย
คือย้อนกลับไปด้วยแล้วก็ย้อนลงไปจากนี้อีกนะครับ
ก็กราบเรียนว่าเราจะช่วยกันดูนะครับ
แล้วก็สิ่งอีกนิดหนึ่งเราก็คาดหวังว่าอาจจะมีปาฏิหาริย์ก็ได้นะครับ
ว่าอาจจะพบน้องในที่มีชีวิตนะครับก็ทุกคนภาวนาอยู่นะครับ
วันนี้ก็เลยมาให้กำลังใจเจ้าที่มูลนิธิกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
โดยเฉพาะทหารเรือวันนี้ลงมาร่วมช่วยเหลือกันเต็มที่ครับผมครับ